ตั้งตาของคุณให้ดีเพราะว่าที่ต่อไปเนี่ยคุณพลาดไม่ได้
ดิฉันจะพาคุณไปวัดสว่างอารมณ์
ที่นี่ฮอตฮิตมากเลยค่ะเพราะว่ามีสองซุปตาตลกเขาไปเสริมสิริมงคลกันด้วย
ตลกชื่อดังที่เราพูดถึงเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตานั่นก็คือนี่เลย
มากันสองคนคุณตีดอกสะดาวคุณตีนี่ทำตาแบบคุณชนะเมื่อกี้เลยนะ
พี่พี่ตีเนี่ยทำตาเหลกยังเก่งผมบอกเลย จริง
แล้วก็ยังมีคุณใจแอ้นเชิญยิ้มด้วย
คนนี้เขาเดินทางมากราบไหว้มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดสว่างอารมณ์
โดยเข้าไปกราบไหว้พระเงินพระทองหรือว่าหลวงพ่อรวย
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์นะคะ
จากนั้นคุณตีกับคุณใจแอ้นเนี่ยก็เข้าไปนามัศกาลพระอาจารย์แป๊ะ
ให้ท่านประกอบพิธีอาบน้ำมนต์ให้แบบนี้นี่
อาบน้ำมนต์กันไปแบบนี้เลยตรงนี้เลย

มีความเจริญรุ่งเรืองโชดช่วงชัชวานการงานมั่นคงนะคะ
มีความสุขแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นตามความเชื่อ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
แต่ว่าหลังจากที่อาบน้ำมงน้ำมนต์กันเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
เราก็จะไปเสี่ยงเซียมซีเพื่อนำไปเสี่ยงโชคกันต่อ
นี่คุณดูคุณตั้งใจดูพี่ตีคุณตั้งใจดู

เขาเสี่ยงเซียมซีเพราะเขาบอกว่าหวังว่าจะไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคบ้าง
แล้วก็ก่อนที่จะเดินทางกลับทั้งสองคน
ก็เข้าไปกราบไหว้ไปลาพระอาจารย์แป๊ะอีกครั้งหนึ่งนะคะ
โดยพระอาจารย์แป๊ะก็ทำพิธีรับขวัญ
ผูกด้วยสายสินผูกข้อไม้ข้อมือกันแบบนี้
เพื่อความเป็นสิริมงคลเพิ่มเติมกันไปอีกด้วยนะคะ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเหมือนกันเพราะว่าบางทีเนี่ย
เขาก็นิยมไปอาบน้ำมนต์เพื่อแบบปัดเป่าสิ่งอะไรที่มันไม่ดี

นี่ก็ปลายปีแล้วก็อาจจะมีคนไปทำพิธีกันเยอะ
ส่วนหนึ่งก็เป็นกุศโลบายแหละเหมือนกับเราได้ชำระล้างสิ่งไม่ดี
ต่อไปเราก็จะได้ปฏิบัติตัวให้มันดี เราจะคิดดีทำดี